คุณผู้ชมคะที่นครศรีธรรมราชค่ะมีผับผับหนึ่งนะ
กลุ่มวัยรุ่นเขาก็ไปเที่ยวกันก็ไปกินดื่มเฮฮาปาร์ตี้ตามภาษา
พอเมาเนี่ยนะมองหน้ากันก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้

ทำอะไรก็ผิดนี่คือสาเหตุที่ว่าทำไมแต่ละผับต้องมีกาด
คือกาดก็จะคอยเข้าไปควบคุมดูแลความเรียบร้อยเข้าไปห้ามเวลาเกิดเหตุการณ์แบบนี้
มีกาดคนหนึ่งก็เข้าไปห้ามกลุ่มวัยรุ่นทะเลาะกันเนี่ยแหละค่ะ
แต่พอไปห้ามแล้วก็มีวัยรุ่นคนหนึ่งไม่พอใจกาดที่เข้ามายุ่งวุ่นวาย
ก็เลยหันเปลี่ยนเป้าหมายจะมาทำร้ายกาดบอกว่าจะเอาอาวุธมีดมาแทง
กาดก็เลยตัดสินใจป้องกันตัวด้วยการยิงสวนไป
แต่นัดที่ยิงสวนไปเนี่ยทำให้วัยรุ่นคนนั้นเสียชีวิตนะคะ
ซึ่งล่าสุดกาดคนนี้ก็เข้ามอบตัวแล้ว แล้วก็ตำรวจก็คุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพด้วยนะคะ
คนนี้ก็คือนายสอนชัยชุมนุมวันวัยสามสิบห้าปีค่ะ
เป็นกาดของผับชื่อดังในตำบลคลังอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ
ก็ถูกพาตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพบริเวณลานจอดรถของผับ
ซึ่งลานจอดรถนี้ก็เป็นที่เกิดเหตุแล้วค่ะ
ที่เขาใช้ปืนลูกซองสั้นยิงนายวุฒิพงศ์แสนอมัตวัย ยี่สิบห้า ปีจนเสียชีวิต
ก็ถูกนำตัวไปทำแผนท่ามกลางญาติญาติของผู้ตายแล้วก็กลุ่มวัยรุ่นที่เดินทางมารอดู
เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นตีสามวันที่ห้าเมษายนที่ผ่านมานี้เองนะคะ
นายวุฒิพงศ์ผู้ตายเนี่ยมากับเพื่อนอีกสามคนไปเที่ยวที่ผับแล้วไปทะเลาะกับวัยรุ่นอีกกลุ่มนึง
ทีนี้อย่างที่บอกไปว่ากาดก็เลยเข้าไปห้ามสองกลุ่มก็เลยยอมแยกกัน
ทีนี้พอตีสามผับเลิกค่ะนายวุฒิพงศ์กับเพื่อนเนี่ยเดินมาที่ลานจอดรถหน้าผับ
จะขับรถกลับบ้านอยู่แล้วแต่กลุ่มวัยรุ่นคู่อริยังตามมาหาเรื่องค่ะ
ทีนี้ นายสอนชัยกาดนะคะพอเห็นก็เลยรีบเข้ามาห้ามเพื่อที่จะไม่ให้ทะเลาะกันบานปลาย
นายวุฒิพงศ์ก็เลยไม่พอใจแล้วก็มีปากเสียงกับ นายสอนชัยอย่างรุนแรง
ทีนี้เป็นจังหวะที่นายวุฒิพงศ์เนี่ยเดินไปหยิบมีดที่อยู่ตรงรถเข็นขายของ
แล้วก็พยายามที่จะแทงนายสอนชัย นายสอนชัยหลบได้แต่ด้วยความโมโหค่ะ
ก็เลยเอาอาวุธปืนลูกซองสั้นยิงสวนไปหนึ่งนัด นัดนั้นเนี่ยเข้าหน้าอกนายวุฒิพงศ์จนได้รับบาดเจ็บสาหัส
กู้ภัยก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้วนะคะแต่ก็ช่วยไว้ไม่ทันเสียชีวิตค่ะ
หลังก่อเหตุนายสอนชัยกาดของผับนี้เนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์หนีไปเลย
แต่ว่าก็ให้ญาติประสานติดต่อขอเข้ามอบตัวกับตำรวจทีหลังนะคะ
รับสารภาพว่าเป็นผู้ก่อเหตุจริงแต่ที่ทำไปเพราะว่าถูกผู้ตายพยายามใช้อาวุธมีดแทงตัวเองก่อน
จากการสอบประวัตินะคะก็พบว่านายสอนชัยคนนี้คนกาดผับเนี่ยเคยเป็นทหารพราน
ปัจจุบันเป็นอาสาสมัครตำรวจแล้วก็เป็นกาดของผับนี้ด้วย
เจ้าหน้าที่ก็ใช้เวลาทำแผนประกอบคำรับสารภาพประมาณสักสิบห้านาทีค่ะ
แล้วก็คุมตัวนายสอนชัยกลับไปคุมขังที่สพเมืองนครศรีธรรมราช
เตรียมจะฝากขังต่อสารจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ